อันนี้รวมในกลางอดีต

แต่เชฟเขาใช้งานหนูหนักเกินไป

เดี๋ยวเอางี้ เราทำตัวให้เด็กเคารพหน่อยเนาะ คือปัจจุบันนี้ไม่มีใครเคารพสวัสดีครับ สวัสดีครับน่ามาถือให้ แล้ววันนี้
เมนูที่ว่านี่คืออะไรจะทำต้มยำต้มข่าไก่หรืออะไรคะ

เอางี้หนูฟังแล้วหนูคิดภาพไม่ออกเลย

และเมนูต้นแบบที่คุณเอิร์ธจะต้อง
มาประชันฝีมือกับทีมตัวแทนของรายการในวันนี้

แล้วการหยิบตะหลิวมาโชว์เสน่ห์ปลายจวักในครั้งนี้
เธอจะขวาชัยชนะไปได้หรือไม่

โอเคตอนนี้อยู่ประจำที่กันแล้ว

อ้าวแล้วน้องเขาแข่งกับใครคะเชฟวันนี้
เราก็ต้องมีผู้เข้าแข่งขันเช่นเดิม
นะครับ นั่นก็คือพี่กำไรนั่นเองฮะ

เราจะมาไฟกันนะครับ

พี่กำไรก็เป็นตัวแทนจากชุมชนบ้านบางเพลียงนะครับ

มันก็คือเป็นมูสขาตะไคร้นั่นเอง

เอาน้ำทับทิมต้มใส่กับผงวุ้นนะครับ

แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะ
พอมันเดือดใส่ลงมาในอ่างนี้

จากนั้นเอามาใส่ในน้ำแข็ง

จากนั้นให้ใส่เจลาตินลงไป
อันนี้อนุญาตให้แช่ลงไปเลยในน้ำ

จากนั้นระหว่างที่เรารอให้ข่าตะไคร้มันหอม

พอมันฟูแล้วก็กรองเอาไอ้ขาดตะไคร้ออก

แล้วไอ้ตัววุ้นตอนแรกที่เราทำเลยอะ

เอาออกมาหั่น แล้วก็โรยไป

ที พร้อมเริ่มครับ เออ เริ่มมา
เอาให้มันมีไฟก่อน โอเค

ให้คนอะไรอย่างนี้ไหม อยากให้พี่ไว้ใจหนู
เออโอ เค โอเค มั้ง มัน จะออกมาดี ไฟอ่อนๆไฟ อ่อนๆอะ

เอาเร็วนะเราต้องเริ่มทำอย่างอื่นแล้ว
แช่เลยไหม แช่แวบ แช่เลย เวลา

กดดันมากเลยอะ โอ้แต่ฝีมือการหั่นข่าเขานี่แบบ

เดี๋ยวหนูเอาอันนี้มาตี นั่นแหละพี่ตี
เวลาเราผ่านไปแล้ว

นน่ะ
เวลาผ่านไปแล้ว สิบสาม นาทีนะฮะคุณ

คุณพี่เขาเนี่ย ผสมแล้วเรียบร้อยหนูขอกรอง
กองยัง กลอง เลย ซึ่ง ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีครึ่ง ก็เชฟไม่ให้กำลัง

เราจะช่วยแต่งจานหน่อยนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่า

เวลาผ่านไปแล้ว
นาทีฮะเหลือเวลาอีก หนึ่งนาทีนะ ฮะคุณ อุ้ยโหแข็ง แข็ง อุ้ย ขอโทษ อยากให้มันสวยอะ เหลือเวลา อีก สามสิบวินาทีแล้วคุณ หั่น หั่นหั่น สามสิบวิสามสิบวิหั่นเร็ว หั่นพ่อ

เยอะนะฮะ เหลือเวลาอีกสิบวินาทีครับ ห้าสี่ สาม สอง เร็ว โจ๊กหมดแล้วโจ๊กหายหมดเลย เชฟเชฟหยุดก่อนเชฟหยุดเชฟหยุดนับก่อน โจ๊กหมดเลย หั่นอีกเร็วหั่นอีก หมดเวลาครับ ต้องต้องหยุด หมดแล้ว
แล้วนะฮะ มาไม่เป็นไร อ่าแล้วเราก็มาถึงเวลาของการชิมกันแล้วครับ ค่ะ
ยงนั่นเองนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ สวัสดี สวัสดีค่ะ
ครับผม ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ เดี๋ยว
ค่อยๆเดินมาชิมเลยจานนี้นะคะ
คือของน้องเอิร์ธซึ่งเป็นสีน้ำเงิน
และจานนี้ที่เป็นของพี่กำไร

ทรมาน ใช่ไหม ยกครับ เฮ้ย น้ำเงิน
น้ำเงิน ชนะ โอ้
น้องเอิร์ธคือผู้ชนะค่ะ ขอบคุณค่ะฉิวเฉียดฉิวเฉียด
คุณป้าคือถ้าเกิดว่าใครแพ้อะ
เก็บพวกเหล่านี้ไปล้างเองให้หมดเลย ตาม ใช่
ถึงจะได้กลับบ้านได้ โอ้ยฉันไม่กลัว
โอเค งั้นวันนี้ขอบคุณสำหรับคณะกรรมการ

ขอบคุณมากครับ ขอบ
ไปแล้วจากนั้นก็คือเราก็ทิ้งให้คุณป้าเขา ทิ้ง

ใช่เพราะเขาแพ้นะคะ ไปค่ะทุก
ไปฮะเชิญฮะกลับบ้านนะครับ

ถือว่าแบบเก่งสุดๆไปเลยนะ

อย่าลืมกลับมาติดตามความสนุกแบบนี้ได้นะคะ

อื้อหือกลัวไม่ได้กลับใช่ไหมจ๊ะ